คุณผู้ชมคะหลายครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟในการแปรพระราชฐาน
และทรงเยี่ยมเยียนประสบกรณิกรในถิ่นธุรกันดารนะคะ
นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ซึ่งยังคงเก็บรักษารถไฟพระที่นั่งไว้
เพื่อถ่ายทอดพระราชกรณียกิจสืบไป

สถานีรถไฟหลวงจิตรดา
ที่ออกแบบอย่างงดงามและเรียบง่าย
เป็นสถานีรถไฟที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เคยประทับก่อนแปรพระราชฐาน
ไปยังวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ
ทรงมีพระพักตร์ที่แจ่มใส แย้มพระสรวล
พร้อมโบกพระหัตถ์ให้ประสบกรณิกร
ที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสองข้างทางอย่างเนืองแน่น
นำความปลาบปลื้มมายังการรถไฟแห่งประเทศไทย
หรือกรมรถไฟในขณะนั้น
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ
เพื่อเยี่ยมเยี่ยนราษฎรในทุกท้องที่
ทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก
พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะได้สดับตรับฟัง

และทอดพระเนธความเดือดร้อนของประสบกนิกรด้วยพระองค์เอง
ถ้าเป็นเส้นทางที่ผมว่านะยังอยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชน
นะครับก็คือเส้นทางภาคเหนือ
ที่พระองค์ท่านเนี่ยคือเสด็จ
ตั้งแต่กรุงเทพมหานครนะครับที่สถานีหลวงจิตรลดาเนี่ยนะครับ
ไปยังถึงจังหวัดเชียงใหม่
นะครับแล้วก็มีการประทักพับแรมนะครับอยู่ที่หลายๆจังหวัดทีเดียวนะครับก็
ตรงนั้นก็จะเป็นในเรื่องของเส้นทางประวัติศาสตร์เส้นหนึ่งซึ่งนะครับ
ชาวไทยนะครับที่มีโอกาสได้ เฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านนะครับ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังเสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ
เพื่อทรงต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
มีทั้งสมเด็จพระเจ้าเฟเดริกที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก

ไปสถานีรถไฟหลวงจิตรลดา

ทรงเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

และการคล้องช้างที่พเนียดคล้องช้าง
ตลอดระยะเวลา หกสิบหก ปี
ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินโดยทางรถไฟ
ระบบขนส่งทางรางที่มีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี
ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทย
เก็บรักษารถพระที่นั่งให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระมหากษัตริย์องค์ที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี
ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยสืบมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน